รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ออกไป
ออกไปออกไปออกไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้า

แต่ปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้ามีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
ถ้าจะให้เรียกแบบที่มินเรียกเนี่ยคือตลาดประตูน้ำฝั่งร้อน
แต่ว่าถ้าเป็นชื่อเขาจริงเนี่ยคือตลาดเฉลิมลาบใช่ไหมคะ

เขามาประท้วงเพราะว่าจะมีการขับไล่พื้นที่บริเวณนั้น
แล้วก็จะพัฒนาพื้นที่บริเวณนั้นให้มันเจริญเติบโต
เป็นศูนย์การค้าที่ทันสมัยนะครับ
ก็ต้องเล่าประวัติให้ทราบเสียก่อนว่า
ศูนย์การค้าเฉลิมลาบเนี่ย
คือเป็นจุดเริ่มต้นของบริเวณประตูน้ำ
ในสมัยก่อนมีคนไปซื้อของพวกเสื้อผ้า
ใช่มีเสื้อผ้าเครื่องสำอาง
บริเวณนั้นก็เดี๋ยวดูภาพในอดีตซึ่งผมมีเอามาฝากนะฮะ
เป็นภาพตั้งแต่สมัยสี่ห้าสิบปีก่อนเนี่ย

ซึ่งบริเวณนี้ถามว่ามีความเจริญไหม
มีนักท่องเที่ยวก็จะมาบริเวณนี้เขาเรียกว่าประตูน้ำมาร์เก็ต

หลังพูดอาจจะมันเพี้ยน
คือบริเวณนี้ผมก็ต้องอธิบายถึงความเป็นมาว่า
แถบนั้นเนี่ยคุณมิ้นก็คงยังไม่เกิด
เกิดไม่ทันค่ะแต่ว่าได้ยินชื่อมานานแล้วแล้วก็ตอนที่
ตอนที่ยังทันก็ได้ไปเดินเหมือนกันช่วงประมาณสักแบบสิบกว่าปี ครับ
ประวัติของบริเวณนี้ผมรู้ดี
เพราะว่าไปอยู่บ่อย
พื้นที่ตรงนี้ครับตรงนี้คือถนนเพชรบุรี

เสื้อผ้าอะไรต่างตรงนี้

บริเวณที่พูดถึงที่มีเหตุพิพาทกันตั้งแต่เช้าวันนี้เนี่ย

พื้นที่ทั้งหมดเจ็ดไร่

นี่คือพื้นที่บริเวณนี้ที่มีข้อพิพาทนะฮะ
ตรงนี้ถนนเรียกว่าถนนราชปารพ ค่ะ

เป็นพื้นที่ของสำนักงาน ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์

ทรัพย์สินส่วนพระมหาศัตริย์กับทรัพย์สินส่วนพระองค์
นะครับแล้วส่วนพระองค์ก็คือเป็นทรัพย์สินของพระมหาศัตริย์ที่มีมาแต่ในอดีตของท่าน
ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ก็มี
ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าในอดีตเป็นส่วนของอ่า
มหาศัตริย์โดยปัจจุบันก็คือเป็นราชการ

พระมหาศัตริย์เป็นผู้ปกครองก็จะมีทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อยู่เยอะ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะฮะนี่ก็ส่วนหนึ่ง
ทีนี้ถ้าผมไล่ประวัติของบริเวณประตูน้ำเนี่ยนะคุณมิ้นคงจะไม่ทราบ
เป็นตลาดโต้รุ่งนะฮะเป็นตลาดโต้รุ่งก็เป็นตลาดสดนี่แหละครับ
มีหลังคาขายผักขายเนื้อ ขาย หมู อย่าง นั้นแหละครับอ๋อขาย ปลาขายอะไรอย่างเงี้ย เหรอคะ

เป็นแพลตินัมเนี่ยก็เวลาพอสมควรก็ไม่ใช่ง่ายนะ

มีปัญหาเช่นเดียวกันกับศูนย์การค้าเฉลิมลาบนี่แหละครับ
ศูนย์การค้าเฉลิมลาบ

ถามว่าที่นี่มีพื้นที่เป็นยังไง

ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าเนี่ยก็คงจะเข้าใจว่า
การที่จะสร้างพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะฮะ

การค้าคอนโดนะฮะ

ถ้าจะพูดให้ฟังเนี่ยนะครับ

ศูนย์การค้าของประเทศไทยเลย

วังบูรพาอยู่ที่ไหนครับ

ถนนที่เป็นถนนเยาวราชครับ
ตรงมาตรงนี้บริเวณตรงนี้เนี่ยนะ

เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นวังมาก่อน
ของเจ้าฟ้าพานุรังศรีนะฮะ

ให้เจ้าฟ้าพานุรังศรีซึ่งเป็น

แล้วตรงนี้คุณมิ้นรู้ไหมว่ามีอะไร

อยู่รอบนี่นะครับเขาสร้างมาตั้งแต่สมัยนู้นแล้วนะ
ปี สองพันห้าร้อย อะ สองพันห้าร้อย นี่ก็ต้องมี หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้ว
คือในสมัยก่อนการสร้างศูนย์การค้าต้องมีโรงหนังเสมอ
ต้องมีโรงหนังแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยอาคารพาณิชย์นะฮะ
เพื่อจะขายอาคารพาณิชย์นะฮะ
และมีโรงหนังเป็นตัวดึงดูดให้คนมา
จุดเริ่มต้นของศูนย์การค้าของประเทศไทย

มีการสร้างกันใหญ่โตในบริเวณนั้น
จนกระทั่งต่อมาที่เขาเรียกว่า

โกหลังวังกีบังลำพู
เป็นยุคบังลำพูกับวังกี่วังวังบุรพาตรงนี้แหละครับ
ที่บอกว่าคนที่ชอบมาเดินเหมือนกับสมัยนี้คือพารากอน
คือถ้าจะไปห้างไปรวมตัวกันเขาต้องไปที่นี่
ครับประวัติของศูนย์การค้าก็ยังไม่จบนะฮะ
ต่อมาก็มีคุณต้องรู้จักแน่ตรงนี้

มี มีตั้ง หนึ่งสองอ่ามีโรงหนัง

แล้วก็มีอาคารพาณิชย์เห็นไหม
ลักษณะการสร้างศูนย์การค้าก็จะเป็นแบบนั้นโดยตลอด
คือต้องมีโรงหนังมีอาคารพาณิชย์
และเอาอาคารพาณิชย์ไปเซ้ง ยี่สิบสามสิบ ปี
เช่นเดียวกันเช่นเดียวกันฮะ

บริเวณนี้จะมีแผงทั้งหมดเนี่ย
เดี๋ยวผมขอทวนนิดนึงนะฮะ

แม้มีอาคารพาณิชย์เนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยหกสิบแปดห้อง

จากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
และก็มาลงทุนทำเป็นศูนย์การค้า

นะฮะเป็นตึกเป็นอาคารพาณิชย์ให้

ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าผมเป็นนักลงทุน
ผมก็มาเช่าที่แปลงหนึ่งเจ็ดไร่

แล้วก็มาแบ่งซอยเป็นอาคารพาณิชย์นะฮะ
และก็ให้คนที่สนใจ

นี่คือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย

ถูกไหมครับนะฮะดังนั้น
ตรงนี้ก็ยังมีคนเช่าอยู่แล้วครับ

มอบคืนให้เจ้าของที่ดินก็คือ สำนักงานทรัพย์สิน สำนักงาน อา ทรัพย์สินพระมหากษัตริย์

ทางทรัพย์สินก็ยังไม่มีแผนการอะไร

ทรัพย์สินก็ให้เช่าไปปีสองปีก็โอเค

อันนี้นี่คือแผนผังของประตูน้ำมาร์เก็ต

หรือตลาดประตูน้ำมาร์เก็ต

มาจากสำนักงาน

อันนี้เอกสารราชการมาเลย ครับมาจากทรัพย์
สินส่วนพระมหากษัตริย์ตรงนี้เป็นแผน

ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าในอดีตเขาแบ่งมาทั้งหมดหกสิบแปดห้องก็จะเห็นได้อย่างนี้

นี่ถนนราชปารพนี่ถนนเพชรบุรี
บริเวณนี้ถามว่าคุณมิ้นมีความเจริญไหมช่วงนี้

ทีนี้ทางร้านร้านค้าอาคารพาณิชย์ต่างเนี่ย

ความเจริญก็ดูสุดโทรมนะฮะ
ตึกถงอาคารพาณิชย์ก็ดูไปตามการละสมัยนะครับมันก็จะมีปัญหาล่ะครับ
เพราะว่ามันมีคนตกลงยอมย้ายแล้วนะฮะ
ตามข่าวสารของสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยนะ
ก็จะมีผู้ที่ยอมตกลงลื้อถอนยอมย้ายไปเนี่ย

ซึ่งมีรับกันอยู่เนี่ยย้ายออกไปแล้วนะ

คือคนยอมย้ายเนี่ยมันก็จบไปแล้วล่ะ
พื้นที่สีเขียวนี่คือยอมย้ายไปแล้ว
สีเขียวคือผ่านแล้วยอมย้ายตกลงเรียบร้อย

มีอยู่สู้คดีอยู่๑๕๔สัญญาก็คือสีเหลือง
จะเห็นได้ว่ามันเป็นหย่อมอยู่นะฮะ
เขียวไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะ
เหลือเหลืองที่ยังต่อสู้อยู่นะฮะ
ก็เหลืออยู่บริเวณประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ทีนี้ถามว่า
การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราจะเลือกแนวทางไหนนะฮะ
ทางเจ้าของขอโทษนะทางผู้เช่าเดิมเนี่ยเขาก็บอกว่าทำไมไม่คุยกับเขาก่อน
เขาไม่รู้เรื่องเลยเขาอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อดีตแล้ว
แล้วก็มาทำอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะไปต้องไปหาเดือดร้อน
หาที่อยู่ใหม่หาที่ทำธุรกิจใหม่
เงินที่จะชดใช้เป็นพวกค่าลื้อถอนบ้าง
ค่าขนย้ายบ้างหรือแม้กระทั่งเงินทดแทน
ซึ่งเขาบอกว่าแผงหนึ่งได้เงินถึงแสนสอง
ส่วนถ้าเป็นอาคารพาณิชย์ได้ล้านหนึ่ง
คือสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยเขาจ่ายให้
เขาบอกเงินแค่นี้มันจะไปพอที่ไหน
เงินล้านหนึ่งเดี๋ยวนี้ไปทำอะไรได้
ดังนั้นเดี๋ยวเบรกต่อไปเราก็ต้องไปถามดูแล้วครับว่าผู้เช่า
หรือคนที่อยู่ในบริเวณตลาดเฉลิมลาบเนี่ยเขามีความรู้สึกกันยังไง
พักสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณมิ้นครับ เออ ค่ะ
โดยปกติของการของที่ดินเนี่ยมีลักษณะก็อยู่ง่ายเนี่ยนะ
ก็คือคนที่เป็นใครครับเจ้าของใช่ไหมเจ้าของเจ้าของที่ดิน
ง่ายแหละครับเจ้าของที่ดินนะฮะ

กรณีตลาดเฉลิมลาบเนี่ยคนเช่าก็เช่ามาสามสิบปีมาพัฒนาเป็นอาคาร
และก็ให้คนมาเช่าต่อเซ้งต่ออีกทีหนึ่ง
คารพาณิชย์น่าสนใจนะแถวประตูน้ำ
ในสมัยนั้นก็ไปเซ้งกันมาเซ้ง
เขาใช้คำว่าเซ้งไม่ใช่ซื้อนะเซ้งก็คือมีระยะเวลาจำกัด ค่ะ
อาจจะจำกัดไว้ยี่สิบปีสามสิบปี
เพราะเจ้าของที่นั้นเขาไม่ได้ขาย
เขาให้เช่าที่นะครับและไปพัฒนาเป็นตึก
สมัยก่อนที่ผมบอกว่าสมัยวังบูรพาบ้าง
สยามสแควร์บ้างนะฮะก็มีลักษณะเหมือนกัน
สยามสแควร์เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของใครที่ดิน

เซ้งไปแล้วก็ไปปลูกตึก
ในสมัยนั้นมาปลูกตึกแล้วก็เซ้งไป
เป็นห้องห้องใครอยากสนใจก็มา
ซึ่งเป็นปกติของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในอดีต

ไม่มีแล้วนะเขาทำเป็นศูนย์การค้าใหญ่โต

มีซุปเปอร์มาร์เก็ตมีบันไดเลื่อน คือครบ

เดี๋ยวนี้ใครซื้อของในตลาดสดบ้าง

แม้กระทั่งไกลชานเมืองยังมี
พวกศูนย์การค้า
มีห้างค้าปลีกต่างค้าปีกซุปเปอร์สโต
ไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วครับถ้าท่านรู้อยู่แล้วนะ
แม้กระทั่งอำเภอต่างจังหวัดนั้นก็มี
ทีนี้เราก็ต้องไปถามความรู้สึกของเขาเพราะว่าอย่างนี้คุณมิ้น
คนที่เขาอยู่มาในอดีตเนี่ยเขาก็ต้องเดือดร้อนถูกไหม

เขาอยู่มาหลายสิบปีอะนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาร้องเรียนคือ
ชาวตลาดเฉลิมลาบประตูน้ำนะฮะเขาบอกว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
มากกว่า หกสิบ ปีได้สร้างบ้านเรือนพัฒนาที่ดิน
แต่ปัจจุบันกลับถูก สำนักงานทรัพย์สินบอกเลิกสัญญาฟ้องขับไล่
โดยให้นายทุนแพลตตินัมเห็นไหมผมเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะว่าแพลตตินัมเขาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ตรงข้าม
ตลาดอยู่นี่ จริงๆเขามีบันไดเชื่อมกันด้วยนะคุณชูวิทย์ตรงนั้นน่ะ เขาจะทำไมขยายไงถูกไหมเขาจะขยายพื้นที่มาตรงนี้นะ
ขยายพื้นที่วันนี้เจ็ดไร่ไม่น้อยนะ
พื้นที่ตั้งเจ็ดไร่แล้วผมถามคุณนะคุณมิ้น
เจ้าของที่ดินต้องการให้ใครเช่า
ระหว่างคนเช่าที่เป็นยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่เป็นศูนย์การค้า
พร้อมที่จะให้ค่าเช่าแปลงนี้คุณว่าสักเท่าไหร่
ที่ดินตรงนั้นก็แพง สามพันล้านได้ไหม
ถูกไหมสามพันล้าน กับ ผู้เช่ารายย่อย
ซึ่งแน่นอนครับทางเจ้าของเนี่ยก็คือสำนักงานทรัพย์สิน
ถูกไหมค่ะคงปรารถนาที่จะตกลงกับยักษ์ใหญ่บริษัทอสังหาริมทรัพย
ตินัมซึ่งจะมาลงทุนศูนย์การค้าติดแอร์

ลายย่อยเนี่ยเขาก็ต้องมีแหละครับเขาบอกว่าทำไมไม่มาตกลงกับเขา
ดังนั้นเขาก็บอกว่าไม่เปิดเผยราคาเลย
ถ้าเกิดเขาจะเขาจะทำเนี่ยเขารวบรวมตัวกันได้เขาให้ค่าเช่าได้
เพราะคนอยู่เขาก็พร้อมที่จะให้เช่า
เพราะเขาบอกว่าไปให้แพทินัมเช่าห้างแพทินัม
แพทินัมเขามีตั้งสองสาขาแล้วอะใหญ่โต
นี่คือสิ่งที่เขาร้องเรียนมาเรามองภาพสองด้าน
ท่านผู้ชมครับผมไม่ได้เข้าข้างใคร
ก็ดังนั้นผมก็เอาความเดือดร้อนของชาวบ้านมา
และเราไทยรัฐก็ยังไปสัมภาษณ์นะฮะ
ถามความรู้สึกของชาวบ้านก็ลองดูครับ
เราเคยอยู่อะนะใจเสียเหมือนกันแต่เราไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ไปอยู่ที่อื่นเราไม่เหมือนอยู่ที่นี่ความที่เราอยู่นานเกินไป
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือรายได้เราอยู่ตรงนี้เนอะ
อยากบอกว่า ถ้าสมมุติว่า เขาอนุญาตให้คนในตลาดนี้ปรับปรุงเองได้
คนในตลาดนี้เขาทำได้ แต่เขาไม่ยอมอะเขาจะให้นายทุนอย่างเดียวอะ
ถ้าเขาปล่อยธรรมชาติไปมันก็มีปัญหา
แล้วทีนี้จะมาเล่นไล่เราทั้งหมดมันก็เป็นไปไม่ได้
ปีที่แล้วก็มีเรื่องกันมาแล้วก็มีการเจรจาระหว่างผู้ใหญ่แล้วก็ชาวบ้าน
คือเป็นข้อตกลงกันที่เรียบร้อยแล้วว่า
ขอให้เป็นคดีสุดท้ายเสร็จก่อนแล้วค่อยมายึดพื้นที่
ทางเขาก็รับข้อตกลงไปแล้วอยู่มาปีนี้ก็เอาอีกแล้ว
สิ่งที่เขาพูดคือเขาจะต้องการมายึดพื้นที่ในส่วนที่เซ็นคืนไปแล้ว
แต่ถ้าคุณทำแบบนั้นชาวบ้านจะอยู่ไม่ได้
เพราะว่าในตลาดก็ยังมีคนค้าขายอยู่
ตามความหมายของคุณผู้หญิงคนนี้เขาหมายความว่า
ไอ้ที่ยึดไปแล้วเนี่ยคือหมายความว่าตกลงแล้ว

ถูกต้องครับ คือพื้นที่สีเขียวเนี่ยเขามีความหมายว่า อันนั้นคือโอเคจบหมดแล้วเคลียร์
เมื่อตกลงไปแล้วเนี่ยพื้นที่สีเขียวนี่แหละครับ
พื้นที่สีเขียวนี่คือตกลงไปแล้วยอมแล้ว ยอมรับเงินแล้วตกลง
พร้อมที่จะทำอะไรก็ได้เพราะว่าเขาไปแล้ว

แต่ที่ไม่ไปคือสีเหลืองเนี่ย
วันนี้ก็เขาสนทิกำลังทั้งมีทั้งเทศกิจทั้งตำรวจอะไรเนี่ย
เพื่อที่จะไปปิดพื้นที่สีเขียว
ไป เกลี่ย ทีนี้ไป ปิดเนี่ยก็แน่นอนครับ
คนที่อยู่ก็โอ้โหข้างเอามาปิดสังกษีเขาจะค้าขายยังไง
นั่นคือสิ่งที่คุณผู้หญิงที่เป็นชาวบ้านพูด

ทำไมไม่ไปฟ้องให้เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเนี่ย

เหลืออยู่ประมาณหกสิบเอ็ดคดีนะครับ
ที่อยู่ที่รอฟังคำพิพากษาสารดีกา
อีกหนึ่งร้อยสิบสามสัญญา
นั่นหมายความว่ารอให้จบไปเลยดีไหม
ถ้าจบไปเลยแล้วก็มาปิดทีเดียว
ไม่ใช่ว่าตอนนี้มีบางส่วน
ก็คือประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขายอมแล้ว

ส่วนไอ้ที่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะทำยังไง
อันนี้คือการที่ชาวบ้านทั้งสองมุม
เขาบอกว่าอันนี้ของสำนักงานทรัพย์สินนะฮะ
เขาบอกตลาดเฉลิมลาบเนี่ยมีเนื้อที่เจ็ดไร่เศษ

มีแผงค้าประกอบไว้ด้วยแผงค้าอาคารพาณิชย์
รวมทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบเจ็ดสัญญา

สภาพสุดโทรมบันไดหนีไฟบางส่วนถูกกั้นต่อเติม

สายไฟฟ้าท่อน้ำปลาปลามีสภาพสุดโทรม
นอกเหนือจากนั้นสภาพในการตลาดเริ่มซบเซา

บางรายเช่าเป็นพื้นที่เก็บของและออกไปค้าขายริมถนน
เกิดความไม่เป็นระเบียบโดยพื้นที่โดยรอบนะ
เจ้าของอื่นมีการพัฒนาไปเป็นส่วนใหญ่แล้ว
สำนักงานทรัพย์สินจึงพิจารณานำพื้นที่กลับมา

จะเกิดประโยชน์คุ้มค่ากว่าการปรับปรุงซ่อมแซม
ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานทรัพย์สิน
จึงยุติการเช่านี่ไงที่ผมบอกว่า
ไม่แล้วไม่เช่าแล้วตอนนั้นต่อไปปีต่อปี

ครับและขอคืนพื้นที่
คือหมายความว่ามันมีปัญหาตั้งแต่ปีห้าห้าแล้วนะครับ

ทั้งนี้สำนักงานทรัพย์สินได้มอบเงินช่วยเหลือ
ให้สิทธิ์กลับมาเช่าใหม่หลังการพัฒนาแล้วเสร็จ
แต่ก็ยังมีผู้เช่าเดิมบางส่วนไม่ให้ความร่วมมือ
เจรจาจนถึงที่สุดแล้วไม่ได้ผลจึงจำเป็นต้องใช้กระบวนการทางศาล
ขอพื้นที่คืน ปัจจุบันผู้เช่าทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบเจ็ด สัญญา
มีการส่งคืนสถานที่แล้ว ห้าร้อยสี่สิบสาม สัญญา เหลืออีก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สัญญาอยู่ในชั้นศาล
พื้นที่ได้รับคืนมาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำนักงานเห็นว่าอาคารถูกทิ้งร้าง
เสี่ยงต่อการถูกบุกลุกซ้ำซ้อนถูกโจรกรรมก่ออาชญากรรม
รวมถึงความเสี่ยงต่อการเพลิงไหม้และภาพลักษณ์ของสำนักงานทรัพย์สินเอง
จึงทยอยลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับคืนมาและจึงน่าจะเป็นมาตรการดีที่สุด
นี่คือปัญหาของเมื่อเช้านี้ฝั่ง หนึ่งเขาก็บอกว่าเขาจะปิดเขาจะพัฒนาอืม
เพราะว่าสภาพมันซุดโทรมแล้วผ่านมาสี่สิบปีแล้วแล้วพื้นที่แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั้น
ก็มีการส่งมอบพื้นที่คืนแล้วส่วนอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็พื้นที่ตามที่ว่านี่แหละครับ
เขาก็บอกว่าเขายังไม่ยอมพร้อมไปเขาทำใจไม่ได้เขาพร้อมที่จะพัฒนา
ก็มีปัญหาแบบนี้เกิดประจำทางออกเราเจอกันตอนเบรกถัดไปครับ

ดูจากปัญหาที่เกิดขึ้นคือฟังดูแล้วมันไม่น่าจะแก้ง่ายนะคุณชุวิต
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของปากท้องชาวบ้านกับกลุ่มนายทุนถูกไหมคะ
คุณชุวิตเคยเจอสถานการณ์นี้มาแล้วใช่ไหมคะ?
ครับผมในฐานะเจ้าของที่ดินแน่นอนครับ
ผมไม่สามารถในช่วงที่ผมมีภาระเรื่องดอกเบี้ย
ผมก็อยากจะเร่งรัดนะให้คนเช่าไปนะแต่ของผมนี่หนักกว่านี้นะฮะ
เพราะว่าคนเช่าเนี่ยนะมีตังค์หมายความว่าเขายังอยู่เนี่ย
เขาก็มีรายได้นะฮะ ไปขายของคนละกรณีกับตลาดเฉลิมลาบนะครับ
ท่านผู้ชมครับอย่าไปปะปนกันบริเวณนั้นคือบริเวณที่ที่ผมมีปัญหาคือบาเบีย
ก็ขายเหล้าขายอะไรนะมันรายได้ดีอยู่แล้วนะตรงนี้อ้าวแล้วกลับมาที่ตลาดเฉลิมลาภว่า
เจ้าของที่ดินก็มีปัญหาแล้วครับว่าคุณมิ้นอยากจะให้ลายย่อยเช่าไหม
หรืออยากจะไปให้ยักษ์ใหญ่เลยแพลตินัมแพลตินัมมาตกลง
ถ้าคิดในเชิงธุรกิจยังไงก็ต้องเลือกยักษ์ใหญ่เอาพูดง่าย
ถูกไหมครับเพราะปัจจุบันเนี่ยคุณมิ้นอยากได้ พารากอนไหม เออนะ
อยากได้ศูนย์การค้าเอ็มโพเลียมเอ็มควอเทียไหม
มีบันไดเลื่อนติดแอร์ตึกใหญ่โตโมโหลาน
หรืออยากจะไปดิวกับรายย่อยนะแผงซึ่ง
ถ้าถามว่าในแง่ของสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยคงไม่ผิดหรอกครับ
เพราะเขาก็คิดถึงการพัฒนาเป็นหลักนะ
บ้านเมืองเจริญเติบโตก็มีการพัฒนาไป
ทีนี้จะทำยังไงกับคนเช่า ในฐานะเจ้าของที่ดินเนี่ยแน่นอนครับ มีค่าชดเชย นั่นน่ะสิ
ที่บอกว่าค่าชดเชยจะเป็นค่าลื้อถอนก็ดีค่าขนย้ายก็ดี
แม้กระทั่งเขามีการค่าเวรคืนอาคารพาณิชย์ให้หนึ่งล้าน
แผงให้แสนสองอะไรต่างเหล่านี้

นั่นก็เป็นการที่ต้องตกลงกันระหว่างเจ้าของที่นี่กับคนเช่า

ที่ฟังเมื่อสักครู่ที่ที่พ่อค้าแม่ค้าพูดกัน
ก็คือบอกว่าไม่มีที่จะทำกิน

ก็ในเมื่อรายได้เขาอยู่ตรงนี้นะสิ่งที่เขาพูด
ตรงนั้นคือสิ่งหนึ่งซึ่งแน่นอนครับว่าที่เนี่ย
คุณมิ้นมันแพงขึ้นเรื่อยถูกไหม
เขาจะไปหาที่แบบนี้และราคาถูก
มันก็ยากแถมคนก็ติดแล้วด้วยคนติดตลาดแล้ว
แถบนี้หาที่ไหนราชปารบกับเพชรบุรี
ซึ่งมีความเจริญมากบริเวณนี้

ก็เป็นพื้นที่ที่แบบโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะ

ก็จะลามไปตรงนี้เรื่อยไปถูกไหมครับอ่า
แผงลอยหรือวิธีการค้าขายแบบเก่าเนี่ยก็จะหมดไป
เรายังไม่เห็นเลยครับว่าเดี๋ยวนี้ตลาดสดเนี่ยที่ไหนคนเยอะ
เพราะเดี๋ยวนี้ก็ไปเดินซื้อของอาหารสดในศูนย์การค้ากัน
ในตลาดที่เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตกันถูกไหมครับ
มีแอร์เย็นสะอาดเรียบร้อยจัดเนื้อเป็นหมวดหมู่

วิถีชีวิตของคนสมัยใหม่นี่เปลี่ยนไปคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
แม้กระทั่งสื่อสิ่งพิมพ์อย่างวันก่อน
คุณผมคุยกับคุณดำรงพุทธานซึ่งเป็นเจ้าของคู่สร้างคู่สมเอง

เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้อ่านออนไลน์อ่านเอาจากมือถือ

เนี่ยไล่ปิดตัวกันเป็นว่าเล่นเลย
นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของวิถีชีวิต
แน่นอนครับเมื่อวิถีชีวิตเปลี่ยนนะฮะ
จากวังบลูพาจากสยามสแควร์ซึ่งเป็นตึกถงตึกแถวเดี๋ยวนี้
ก็บางส่วนก็ถึงขนาดเปลี่ยนเป็นพารากอน
หรือแม้กระทั่งผมลืมพูดเรื่องมาบุญคลองไป

บุญคลองก็เช่นกันครับเป็นศูนย์การค้าในสมัยก่อนนะ
ซึ่งเปิดขึ้นมาพัฒนาเป็นต้นแบบเลยครับ
มาบุญคลองเป็นต้นแบบของศูนย์การค้าในปัจจุบันนะฮะ
จนปัจจุบันนี้นะ ตรงนี้ครับ ที่เขาเรียกว่ากองหลีดฮะ
ซึ่งเป็นการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รูปแบบใหม่
เราสามารถที่จะเอาสร้างเจ้าของที่ดินเอาไปให้ยักษ์ใหญ่
ใหญ่ก็ไปสร้างตึกมาสามสี่สิบชั้นศูนย์การค้าใหญ่โต
เสร็จแล้วเอาเข้าไปในตลาดหลักทรัพย์

เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เลยครับเข้าตลาดหลักทรัพย์ข้อดีคืออะไรครับ
พอเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยคนที่สร้างเนี่ยได้เงินกลับมาเลยโดยทันที
เขาไปเสนอขายให้กับประชาชนประชาชนก็เห็นว่าอุ้ยฝากดีสูงกว่าแบงค์ได้ครึ่งเปอร์เซ็นต์ อืม
ซื้อหุ้นจากบริษัทยักษ์ใหญ่เหล่านี้ได้ห้า
พอครบสามสิบปีทุนมันก็จะลดลงทุกปีทุกปีทุกปีนะฮะ
ก็กลับคืนไปสู่เจ้าของที่ดินเจ้าของที่ดินได้ประโยชน์
ประโยชน์ยังไงก็ได้ตึกกลับมาได้เงินมา
ครบสามสิบปีก็ได้ตึกกลับมาอีกถูกไหมยักษ์ใหญ่ผู้ลงทุนอสังหาริมทรัพย์
ก็สร้างสามพันบวกค่าช่องค่าเช่าแล้วเอาไปขายในตลาดหลักทรัพย์
ผู้ถือผู้ลงทุนรายย่อยก็พร้อมที่จะซื้อ
ทุกคนวินวินได้เงินหมด
มันเป็นรูปแบบการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รูปแบบใหม่ของวันนี้ครับ
มีศูนย์การค้าหลายที่มีโรงแรมมีออฟฟิศหลายที่ที่อยู่ในกองหลีด
ที่เขาเรียกว่ากองหลีด ก็คือกองทุนชนิดหนึ่งเป็นกองทุนอสังหาริมทรัพย์ เป็นกองทุนเหรอคะคุณชู
ชนิดหนึ่งซึ่งปัจจุบันได้รับความนิยมมากในตลาดหลักทรัพย์
เพราะว่าผู้ที่สร้างนั้นสามารถเอาเงินทุนพร้อมกับทุนพร้อมกับที่ลงทุน
กลับมาได้ทีเดียวก้อนเดียวเลย นะดังนั้นก็ พูดง่ายๆว่าชอบฮะ
สมมุติแล้วกันว่าผมเป็นยักษ์ใหญ่บริษัทหา แสงริมทรัพย์ อ่า
ผมก็เช่าที่ดินจากสำนักงานทรัพย์สินผมก็ลงทุนก่อสร้าง
ลงทุนไป สามสี่ พันล้าน ผมก็เอาไปเสนอขายในตลาดหลักทรัพย์
มีคนซื้อได้กลับมา เจ็ดแปดพันล้านเลย ผมก็เอาเงินตัวนี้ไปสร้างที่ใหม่
เห็นไหมบริษัทอสังแล้วก็เอาเงินที่ได้กำไรไปสร้างตึกใหม่
ไปสร้างที่ใหม่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอันดับแรกเลยนะฮะ
ซึ่งมีกองทุนหลายประเภทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
นี่คือต้นเหตุที่ว่าทำไมเงินถึงเยอะ
และเขาถึงไม่ต้องการจะคุยกับลายย่อย

แล้วทางออกของรายย่อยอะคะ ทางออกของรายย่อยก็อย่างที่บอกแล้วครับ
ทางสำนักงานอาจจะมีพื้นที่
ซึ่งแน่นอนครับคงไม่ใช่แถบที่เดิม
เพราะว่าแถบนี้ที่ดินมันเพิ่มขึ้นราคาสูงขึ้น

คนเช่าเขายอมย้ายไปด้วยความสบายใจ
แน่นอนครับกระบวนการทางกฎหมายทางศาล

ซึ่งอย่างที่ผมเจอคือมันต้องใช้เวลา
มันไม่ได้ปึ้งแล้วย้ายเลย
มันใช้เวลาชั้นต้นอุทธรณดีกากว่าจะสิ้นสุดเนี่ย
ก็มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยครับ
มันก็ต้องอดทนคือเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะ
เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน

การพัฒนาเป็นสิ่งที่ดีประเทศเราต้องเดินไปข้างหน้า
แต่ว่าก็จูงมือกันเดินค่ะอย่าเดินแล้วทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะสามารถเจรจา
แล้วก็ต้องใช้เวลานานขนาดไหน
ถึงจะสามารถจัดการเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ได้เรียบร้อยนะคะ

เราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ